พี่ขวัญคือคุณพ่อคนนี้บอกว่า ไม่เลียวในมือสั่นเลยอะ
เพราะว่าลูกไปเล่นแบบนี้
ขออภัยนะคะอันนี้ไม่ใช่ผงโกโก้นะคะ

โอ้โหคุณพ่อเนี่ยเอาลูกไปเลี้ยงไว้ที่สวน
แล้วก็กำชับลูกบอกว่าเดี๋ยวพ่อไปทำงานแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนั่งอยู่ตรงนี้เล่นอยู่ตรงนี้นะลูกนะ
ด้วยความที่พ่อบอกว่าเล่นอยู่ตรงนี้
เอ้าพ่อกลับมาตกใจลูกฉันเล่นโกโก้อยู่หรือไง
ทำไมลายขนาดนี้เต็มไปด้วยโครนเลยค่ะ
โอ้โหเจอแบบนี้พ่อบอกอุ้ยไม้เรียวในมือสั่น

เพราะว่าเด็กเนี่ยนะยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
รับรองเลยว่าคุณพ่อไม่ได้เหนื่อยทำงานอย่างเดียวอะค่ะ
เหนื่อยอาบน้ำให้ลูกด้วยค่ะ

แล้วทำไงถ้าเกิดว่าบ้านน้ำไม่ไหล

โอ้โห ถ้าบ้านน้ำไม่ไหลเดี๋ยวพี่พาไปอาบน้ำน้องเอ้ย
ไปที่ไหนคะคุณชนะ
แถวรัชไม่ใช่สิแถวบ้านผม
ใจเย็นใจเย็นนะ